ซิ่งต่อยังไปชนรถอีกสองคันของชาวบ้าน

สุดท้ายจะหยุดตรงไหนหยุดยังไงไปดู
ครับ อันนี้คือภาพตอนจบไปหยุดเพราะไปชนเสาไฟ
แต่ก่อนหน้านี้ชนมาแล้วด้วยอีกนะ เหมือนที่ผมบอกคุณวินาศสันตโลมาเลย
เรื่อยมาเรื่อยมาจนมาชนกับรถเก่งและกระบะคันนี้แล้วก็ตุ๊บอยู่อย่างนี้
เขาเป็นอะไรหลับในหรือเปล่า เออไปยังไงทำไมถึงต้องต้องขับรถอะไรแบบนี้
ทำไมต้องไปชนเขาแล้วก็หนีมาแบบนี้ค่ะนะฮะนี่ฮะรถกระบะคันนี้ครับ
ขับมาด้วยความเร็วคือตรงนี้มันเป็นไฟแดงพอดีแต่เขาฝ่าไฟแดง
พุ่งชนรถที่ออกมาจากไฟเขียวแล้วก็ไปชนกับเสาไฟจบตรงนี้
อันนี้คือสามแยกหน้าวิทยาลัยอาชีวศึกษาที่เลยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานหลังเกิดเหตุอ้าวตำรวจกรูเข้าไปครับ
ตำรวจสพเมืองเลยพร้อมกับกู้ภัยไปตรวจสอบในกระบะคันนี้มีผู้หญิงคนหนึ่ง
เป็นคนขับมาอายุสี่สิบปี นะครับแล้วในรถเก๋งสีขาวที่ก่อนนั้นเนี่ย
เขาไปชนมาหนึ่งคันใช่ไหมก็มีคนโดนชนไปรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคัน
นะฮะสุดท้ายรถกระบะก็มาชนอยู่ตรงนี้นะฮะ
เจ้าของรถคันสีขาวรถเก๋งคันนี้คุณกัญจนพรอายุยี่สิบแปดปี
เธอบอกว่าเธอขับรถไปถึงวงเวียนน้ำผู้
กำลังจะที่ไปที่แยกไฟแดงเมื่อสักครู่ไปถูกรถคันที่ก่อเหตุเนี่ย
ไปชนชนเสร็จปุ๊บเขาไม่หยุดเขาไปต่อไปชนกับรถจักรยานยนต์ต่อ
มีคนบาดเจ็บแต่ก็ยังไม่หยุดก็เลยไปต่อแล้วก็ไปชนกับเสาไฟ
เดี๋ยวไปฟังเสียงผู้เสียหายก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ฮะ

ป่วยหรือเปล่าเธออะไรยังไงหรือเปล่า
คือจริงแล้วเหตุการณ์นี้ทั้งหมดมีคนเจ็บทั้งหมดสี่คน
แต่สาเหตุเรายังไม่ทราบเพราะตำรวจก็เอาตัวของคนขับรถไปรักษาก่อน
แล้วก็ไปสอบสวนเพื่อที่จะดำเนินการตามกฎหมาย
และตำรวจเองก็อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนว่าทำไมคนขับรถกระบะคันนี้
ถึงได้ขับรถชนคันอื่นเรื่อยมาเรื่อยมาจนมาจบอยู่ที่เสาไฟแบบนี้
เดี๋ยวมีความคืบหน้าถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นเดี๋ยวจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบต่อไป
ว่าคนขับรถคันที่เป็นต้นเหตุเนี่ยเขาเป็นอะไรกันแน่
ใช่ค่ะเห็นบอกแค่ว่าตำรวจเนี่ยต้องเอาตัวตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วยนะคะทุกอย่าง
เลยเนอะไม่รู้ว่าหรือเธอป่วย